พาไปดูเหตุการณ์ที่ธนาคารออมสินสาขาบ่อเริ่มที่นครปฐมนะคะ
คือตอนเช้าเนี่ยรอปภของธนาคารเขาก็ไปทำงาน
เขาบอกว่าตอนกลางคืนก็ไม่ได้มีรปภอะไรดูแล

บอกรอปภว่าเนี่ยธนาคารเนี่ยโดนทุบกระจก
กระจกแตกหมดเลยที่ด้านหน้านะคะ
แล้วพอเข้าไปดูนี่ดูสภาพด้านหน้าค่ะโอ้โห
แล้วพอเข้าไปดูด้านในมีผู้หญิงคนนึง
นั่งอยู่ด้านในแล้วก็ร้องโวยวายบอกว่านี่คือบ้านของเธอ

พังแบบนี้ค่ะก็ต้องเอาเชือกกั้นที่ทางขึ้นติดป้ายประกาศว่าปิดทำการหนึ่งวัน
ตำรวจสพเมืองนครปฐมจับคนร้ายเอาไว้สองคน
ก็คือผู้หญิงคนที่เข้าไปนั่งโวยวายอยู่ในธนาคารนะคะ
นี่นะคะผู้หญิงคนนี้ตอนควบคุมตัวไปก็ยังโวยวายอยู่นะคะ
ส่วนผู้ชายอีกคนเขานั่งเขานอนอยู่ที่ริมทางเท้าหน้าธนาคาร
ตำรวจก็จับไปด้วยเพื่อไปตรวจสอบว่าเกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนนี้ด้วยไหม
ร่วมกันก่อเหตุไหมนะคะ
ผู้หญิงคนนี้นะคะชื่อว่านางสาวทิพพวันปิ่นทองอายุสามสิบห้าปี
ส่วนผู้ชายชื่อว่าในเอไม่รู้ชื่อนามสกุลจริงนะคะ
เขาก็นั่งนั่งนอนอยู่ที่ทางเท้าหน้าธนาคารนะคะ
นี่นะคะก็มีกระเป๋าเป็นกระเป๋าสะพายขนาดเล็กสองใบเป็นของกลางนะคะ
มีแฉลงเหล็กเจ็ดนิ้วแล้วก็มีเงินสดสามร้อยบาท
เป็นเงินที่ทำบุญผ้าป่าอยู่ในธนาคารนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนเช้าก็ไปทำงานยังไม่ทันได้ขึ้นไปบนธนาคาร
ลูกค้าที่กดเงินอยู่ที่ตู้เอทีเอ็มวิ่งหน้าตาตกใจมาบอกว่า
กระจกธนาคารถูกทุบ พังแบบนี้เลย
แล้วผู้หญิงที่ทุบกระจกเนี่ยก็ไปนั่งโวยวายอยู่ด้านในธนาคาร
โวยวายในลักษณะที่ว่าธนาคารคือบ้านของเธอ
ห้ามใครเข้ามานะ ใครจะเดินเข้าไปไล่ตะเพิดออกไปหมดเลยนี่นะคะ
แล้วผู้หญิงเขาก็บอกว่าร้องโวยวายไม่หยุด
แล้วมีผู้ชายนั่งอยู่ริมทางเท้าอีกคนนึงเนี่ยค่ะพอเจ้าหน้าที่ไปถึง
ก็เลยรวบตัวทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอีกคนแล้วก็นำตัวไปโรงพัก
แล้วแสดงว่าครั้งนี้ไม่ได้ทรัพย์สินไปใช่ไหม ที่ที่เห็นเห็นก็คือเงินที่ที่ลูกค้าติด
กุ้งกระทิ้นนะ ไม่มากยังไม่ป้าเขาเพิ่งเขาเพิ่งติดได้ครับ เอาแค่นั้น คนร้ายสองคน ผู้ชายอยู่ข้างหน้าข้างบน ใช่ครับผู้ชายอยู่ตรงนี้ ครับแต่ผู้หญิง ที่ว่าโวยวายด่า ด่าว่าตลอด ใช่ครับผู้ชายจะอยู่ตรงนี้ ผู้หญิงอยู่ด้านใน มีมีสองคนใช่ไหม เป็นพวก เป็นพวกไม่สมประกอบ ใช่ครับผู้หญิงเขาคงไม่ปกติถึงได้ด่าว่าโวยวาย
คือตำรวจบอกว่าตัวผู้หญิงคนนี้นะคะก็ยังโวยวายคลุ้มคลั่ง
พาไปที่โรงพักก็ยังคลุ้มคลั่งแล้วก็พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง
แต่ก็ต้องแจ้งข้อหานะคะข้อหารักทรัพย์แล้วก็ข้อหาทำอันตรายสิ่งกิดกั้นนะคะ
แล้วก็จะไปไล่ดูกล้องวงจรปิดอีกทีค่ะว่าในเอผู้ชายที่ไม่รู้ชื่อนามสกุลจริงที่นอนนั่งอยู่หน้าริมทางเท้าน่ะนะคะ
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วยหรือเปล่า ครับ